รู้แล้วกลับมาสายฮาน่าจะดีที่สุด

เก็บเสียงไว้ร้องเพลงดีกว่า

จีบได้แฟนฉันตายแล้ว
แสดงว่าต้องเคยร้องเพลงนี้ให้คุณแม่ฟัง
เปล่าคุณแม่เคยลำหน้านาคเพลงนี้